เรื่องนี้เนี่ยสาเหตุชัดเลยครับไม่พอใจกันทะเลาะกันจากในผับ
กำลังสนุกกำลังเต้นเต้นกันแล้วพลาดเหยียบเท้า อีกอีกแล้วเหรอคะ?
เหยียบเท้าปั๊บไม่พอใจนัดออกมาเคลียร์กันข้างนอก
และเคลียร์ไม่จบชักมีดแทงมีคนตายครับเหตุการณ์นี้ฮะ
ที่พยาวครับตำรวจสภเมืองพยาวรับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตาย
ตรงจุดนี้ก็รีบไปตรวจสอบครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นลานจอดรถของผับแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนพหลโยธินในตัวเมืองพะเยานะฮะพบร่างนายวีรพัฒน์อายุสิบแปด
ตอนไปถึงนี่เขาหายใจแผ่วแล้วบริเวณสีข้างลำตัวด้านซ้ายถูกมีดปลายแหลมแทงสามแผล
รีบปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลพะเยา เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
คนก่อเหตุอายุสิบแปดเหมือนกันชื่อว่าธีรเมธธีรเมธเนี่ย
พอแทงเสร็จหนีไปแล้วทนแรงกดดันไม่ไหวครับก็ตัดสินใจเข้ามอบตัว
เวลาที่เกิดเหตุนี้คือช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับใช้มีดแทงกันตายเลยนะ
สอบถามเบื้องต้นได้ข้อมูลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันตั้งแต่ในผับและและเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวกำลังเต้นเต้นสนุกสนุกพลาดเหยียบเท้ากันครับ
นัดออกมาคุยกันข้างนอก แต่คุยกันไม่ลงตัวต่างฝ่ายต่างยุกันไปยุกันมา ยั่วโมโห และชกต่อยกันสุดท้าย ใช้กำปั้นไม่พอชักมีดออกมาแทงอีกฝ่ายมีคนตายครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ได้หลักฐานสำคัญครับเดี๋ยวลองดูฮะ
เป็นวงจรปิดบริเวณข้างห้องน้ำของผับที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับนี่ฮะ
ผู้ตายลูกศรสีเขียวใส่เสื้อสีขาวนะครับแล้วคนก่อเหตุอยู่ในกลุ่มด้านขวานั่นน่ะ
ลูกศรสีแดงจิ้มอยู่ครับ ผู้ตายเนี่ยพยายามเดินไปพูดคุยไก่เกลี่ยกับธีรเมธฝั่งคนก่อเหตุ
ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันแต่ว่าใส่หมวกด้วยนะคนก่อเหตุระหว่างเคลียร์กันมีเพื่อนๆหลายคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ก็จะเห็นนะครับล้อมหน้าล้อมหลังกันอยู่เนี่ยนะฮะ มีเพื่อนๆทั้งสองฝ่ายคอยช่วยห้ามเป็นระยะระยะ
อันนี้คือหลักฐานเด็ด จากนั้นเหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ
พอกำลังจะแยกย้าย นายวีรพัฒน์ผู้ตายเหมือนจะคาใจอะกำลัง จะกลับแล้ว เฮ้ย ค่ะ
พยายามเดินเข้าไปหาธีรเมธอีกรอบหนึ่งและกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยเพื่อนมาห้ามนะฮะ
จังหวะนี้เพื่อนเข้ามาช่วยห้ามเห็นไหมมีคนเข้าไปช่วยกันตัวเนี่ย อุ้มตัวออกมาอะ
กันมาหิ้วมาเฮ้ยมาทางนี้แยกมาแยกมา ฝ่ายวีรพัฒน์ผู้ตายเหมือนจะยังไม่หยุดฮะ
คนกันดึงออกมาตรงนี้แล้วนะกลับเข้าไปอีกฮะไปปะทะกับธีรเมฆคนก่อเหตุอีกครั้ง
ตามที่เห็นในวงจรปิดเนี่ย เพื่อนพยายามดึงตัวออกมาแต่เขาก็กลับเข้าไปอีกรอบนึง
และวีรพัฒน์เดินหลุดมุมกล้องไปครับ นี่นะฮะพาออกมาตรงนี้นะ วงจรปิดบริเวณลานจอดรถของผับ
จับภาพตอนที่วีรพัฒน์ผู้ตายเข้าไปชกต่อยกับธีรเมธอีกครั้ง ก็คาดว่าน่าจะเป็นจังหวะนี้แหละครับ
ธีรเมฆเนี่ยโมโห เรื่องราวไม่จบสักทีก็คุยแล้วเคลียร์แล้วเหมือนจะจบไม่จบเหมือนจะจบแต่ไม่จบ
ชักมีดแทงวีรพัฒน์ล้มลง นี่นะฮะภาพมันจะมืดๆหน่อยนะครับ
บริเวณลานจอดรถนี่คนก็เริ่มเยอะกันละ น่าจะเป็นช่วงผับใกล้เลิกหรือว่าเลิกแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาเอารถกัน ใช้มีดแทงวีรพัฒน์จนล้มและตำรวจกู้ภัยก็รีบมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นธีรเมธหลบหนีไป ตีหนึ่งกว่านะฮะคนก่อเหตุลูกศรสีแดงจิ้มนู่นขี่รถไปตรงนู้นแล้วนะครับ
วันนี้คุณวีรยุทธ์ปรานีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามความคืบหน้า
ทราบว่าตำรวจสภ.เมืองพะเยาเรียกสอบปากคำแฟนของผู้ตายครับอายุสิบเก้าคุณแป้ง
คุณแป้งบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก่อนเกิดเหตุเพื่อนของเธอชื่อเฟิร์นมีเรื่องกันกับกลุ่มคู่อริ
จากนั้นแฟนของหนูเนี่ยก็คือวีรพัฒน์เข้าไปช่วยเคลียร์ จังหวะนั้นเองธีรเมธคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นคนที่เฟิร์นกำลังคุยคุยอยู่ด้วย ก็เข้าไปร่วมวงชุลมุนด้วยครับ
แล้วไปเหยียบเท้าวีรพัฒน์ จุดเริ่มต้นมาจากว่าปัญหาคือเหมือนกับผู้หญิงคำเหม่นกัน
ฝั่งของผู้ตายแฟนเนี่ยคือแป้ง ฝั่งของคนก่อเหตุกำลังคุยคุยกันอยู่กับเฟิร์น
แป้งกับเฟิร์น ปรากฏว่าไปเจอกัน เพื่อนของเธอคือเฟิร์นเนี่ยไปมีเรื่องกับกลุ่มคู่อริเนี่ยนะฮะ
แป้งกับเฟิร์นเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะหลังจากนั้นปั๊บ พอเรื่องนี้เหมือนกำลังจะบานปลาย
ทางด้านธีรเมฆเข้ามาในวงและเหยียบเท้าวีรพัฒน์ก็เลยทำให้สองคนไม่พอใจ
หลังจากนั้นครับวีรพัฒน์ผู้ตายเดินเข้าไปหาธีรเมธที่โต๊ะเหล้าจนกระทั่งกาดของผับต้องหิ้ววีรพัฒน์เนี่ยออกไปจากผับ
พอผับปิดวีรพัฒน์เห็นว่าธีรเมธเดินออกมาแล้วก็เลยเข้าไปหาเรื่องเพื่อจะชกต่อย
แต่ว่าคนก่อเหตุแทงสวนฮะ ยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
ผู้ตายเองเนี่ยไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าวหรือว่าไปหาเรื่องใครก่อนเมื่อคืนนี้คงจะเมา
ก็เลยเข้าไปหาเรื่องฝั่งคนก่อเหตุและถูกแทงสวน แฟนของผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
เขาจะตีกันตั้งแต่ในนี้แล้วแล้วกาดก็มาลากโอ๊ตออกไป พอมาลากออกไปก็โอ๊ตก็รอข้างนอกหนูก็วิ่งเข้ามาเอากระเป๋าโทรศัพท์เพื่อที่จะกลับ
แล้วก็ขึ้นรถกันได้สักกำโอ๊ตก็เห็นนายเมฆยืนทำหน้าแบบพอใจอยู่แล้วก็โอ๊ตก็ลงรถไป เข้าไปจะตีนายเมฆแต่ว่าตีบโดนนายเมฆก็เอามีดแทงโอ๊ตเจ้า
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเมื่อคืนนี้ครับลูกชายออกจากบ้านมาเที่ยวถนนคนเดินในตัวเมืองพะเยาแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปเที่ยวผับต่อนะ จนกระทั่งตอนดึกได้ยินเสียงลูกชายเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยแอบหนีไปช่วงไหน จนผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าแม่ลูกชายแม่ไปก่อเหตุแทงคนตายนะแม่ก็รีบติดต่อให้ลูกมอบตัวครับแม่ก็บอกครับว่าลูกชายไม่ใช่คนก้าว
ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร ที่แม่พูดแบบนี้ แม่ก็ดักทางไว้เลยว่า อย่าหาว่าแม่ปกป้องลูกชายแม่เลยนะ อันนี้แม่พูดจริง ๆ และถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นได้ชัด ฝั่งของคนตายอะเขาเข้ามาหาเรื่องของลูกแม่ก่อน ตีเต้าตีฟังตำรวจตีเปิ่นไปซื้อมานี่นะเจ้าเปิ่นไปพอกล้องวงจรมานี่นะ
ฝ่ายตรงข้ามตีตายเนี่ยตีลูกแดงเนี่ยเป็นคนเนี่ยลูกก่อน
คือคอยคอยคอยตื้อเหมือนเหมือนกับว่าไปอยู่ตันใดก็ไปแย่ลูกเนี่ย
ทางด้านชุดสืบนะครับนำตัวผู้ต้องหา สาม คนตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนำผลตรวจมาประกอบสำนวนคดี
ทีมข่าวมีโอกาสได้พูดคุยกับธีรเมธคนก่อเหตุก็ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยหาเรื่องผมก่อน
ส่วนสาเหตุนั้นเขาคงไม่ชอบหน้าผมแหละ
ส่วนบรรยากาศที่งานศพของนายวีรพัฒน์นะครับเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแม่ผู้ตายร้องไห้
นักข่าวบอกว่าโอ้โหพี่เขาร้องจนแทบไม่มีน้ำตา

ลูกชายถูกแทงก็รีบไปที่โรงพยาบาล
หมอพยายามยื้อชีวิตลูกอย่างเต็มที่แล้ว
ผ่านไปประมาณยี่สิบนาที
หมอออกมาแจ้งข่าวร้ายว่าช่วยลูกชายไว้ไม่ได้
โดนแทงเข้าอวัยวะสำคัญสามแผล
ก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยแชทมาขอเงินสองร้อยครับ
บอกว่าจะไปกินหมูกระทะแล้วก็เที่ยวผับ
นี้นะ แม่ก็บอกว่าให้ชวนพี่สาวไปด้วยแต่ลูกปฏิเสธ ส่วนปมเหตุนั้นก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่ว่าสงสัยว่าทำ
แล้วปล่อยให้คนที่พกมีดเข้าไปในผับได้ยังไง
อันนี้แม่ก็คาใจตรงนี้ด้วยครับ
ก็เลย
เพื่อนร่วมแก๊งถูกแจ้งข้อหาร่วมกัน
ชุลมุนต่อสู้ตั้งแต่สามคนขึ้นไปเป็นเหตุให้มีคนตาย
ก่อนจะสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ถ้าพบการกระทำความผิดอื่นเพิ่มเติมด้วยครับ